ทางด้านทั้งภาครัฐและก็ประชาชนในช่วงนี้ยังคงมีการจัดกิจกรรมทำความดี
ถวายน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณในหลวงราชการที่ เก้า อย่างต่อเนื่องนะคะ
อย่างที่จังหวัดปัตตานีมีการจัดกิจกรรมรับบริจาคโลหิต
เพื่อสำรองไว้ใช้ในยามฉุกเฉินค่ะ
กำลังตำรวจกว่า สองร้อย นายจาก สิบห้า โรงพักในพื้นที่ สิบสอง อำเภอของจังหวัดปัตตานี
ร่วมกิจกรรมรับบริจาคโลหิตแสดงความจงรักภักดี
และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
ที่ทรงงานหนักเพื่อประสบกนิกรไทยทุกหมู่เหล่า
ซึ่งเลือดที่รับบริจาคในครั้งนี้ทางโรงพยาบาลปัตตานี
สำรองไว้ใช้ในยามฉุกเฉิน

จากเหตุรุนแรงในพื้นที่ชายแดนภาคใต้ต่อไป
ส่วนที่อำเภอทุ่งสงศ์จังหวัดนครศรีธรรมราช
กำลังทหารจากมณฑลทหารบกที่ สี่สิบสาม ค่ายเทพสตรีศรีสุนทร
ร่วมกับตำรวจทางหลวงทุ่งสงศ์
เปิดจุดบริการประชาชนบนถนนสายเอเชียพื้นที่ตำบลหนองหง
ช่วงนี้มีประชาชนจำนวนมากที่มาแวะพัก
ก่อนเดินทางเข้ากรุงเทพมหานคร
เพื่อไปร่วมลงนามแสดงความอาลัย

ที่ศาลาสหทัยสมาคมพระบรมมหาราชวัง
ขณะที่สมาชิกชมรมแม่บ้านทหารบกสาขาทุ่งสง
แจกริบบิ้นสีดำฟรีให้กับประชาชนที่ใช้เส้นทางนี้ด้วย
ส่วนที่จังหวัดบุรีรัมย์นายณัฐวุฒินาคสุวรรณ
จำหน่ายยางรถยนต์บนถนนสายบุรีรัมย์สตึกเปิดเผยว่า
ขอร่วมทำความดีด้วยการให้บริการปะยางรถยนต์ฟรี
เป็นเวลาหนึ่งปีเพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ผมก็สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของท่านนะครับ

แบบทำงานหนักมาตลอดที่ท่านทรงครองราชมานะฮะ
ก็เลยนึกขึ้นได้เราเป็นร้านยางเล็ก
พอจะทำอะไรให้แบบถวายท่านในหลวงได้
ก็คือแบบ นึกขึ้นกับผู้จัดการทุกสาขา
ผมและ ครอบครัวฮะ จะทำดีถวายท่านโดยตลอดชีวิตเลยฮะ
แล้วก็ขอเป็นค่ารองพระบาทของท่านทุกชาติไปเลยครับ

ตรดิตถ์นายบุญธรรมกรโพธิ
เจ้าของร้านบุญธรรมออโต้เซอร์วิสเปิดเผยว่า
จะเปิดให้บริการปะยางและสลับล้อยางฟรีตลอด หนึ่ง ปีตั้งแต่วันนี้
จนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ
พร้อมกล่าวย้ำว่าตั้งใจจะร่วมทำความดี
ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้